คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะมาดูเวทีการประกาศรางวัลทางดนตรีนะที่มีสีสันมากที่สุดเลยนะ
ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะมีสีสันเช่นเดิมนะคะ
โดยปีนี้ค่ะบอกเลยว่าเข้มข้นกว่าทุกปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานศิลปินผู้เข้าชิงนะคะ
รวมไปถึงการโชว์ที่อลังการกว่าเดิมนะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
ซึ่งตัวแทนศิลปินอย่างคุณบิ๊กออร์แกเนกน้องเอิร์ธพัทรวีค่ะ
แล้วก็ศิลปินอินดี้ขวัญใจวัยโจนะได้มาบุกถึงบันเทิงไทยรัฐเลย
อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมดูไลฟ์สดกันของเรานะครับตั้งแต่ห้าโมงเป็นต้นไป
ซึ่งไฮไลท์ของเราเนี่ยแน่นอนว่าศิลปินเหล่านี้ทุกคนไปอย่างแน่นอนนะครับผม
แล้วก็เราจะมีกิจกรรมการเดินพรมเขียว
เวทีทางดนตรีไปแล้วนะคะค่ะมาดูศิลปะกันบ้างนะคะ
น้องหนูค่ะคนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ
นะคะเตรียมความสามารถไว้ให้ดี

ซึ่งเปรียบเสมือนเวทีแข่งขันโอลิมปิกทางศิลปะระดับโลกเลยนะ
โดยน้องค่ะที่อยากเรียนรู้ประสบการณ์ดี

จนถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ
ไม่แน่นะอาจจะคว้ารางวัลเหมือนคุณเก่งทัชยะเลยก็ได้